เป็นคนดังอะเนาะโพสต์อะไรไปในโซเชียลเนี่ย

ห่วงหาอาทรซะเหลือเกินคุณผู้ชมมาดูล่าสุดดีกว่า
งานนี้นะคะพอบันเทิงไทยรัฐค่ะเจอนักร้องหนุ่ม
ก็เลยต้องขอถามสักหน่อยช่วงนี้เฮ้ยตรี

หรือใครกันนะคะที่ทำให้มันขุนคล่องหมองใจนะคะ
ต้องออกมาโพสต์ตัดเพาะดราม่าต่าง
ตรีบอกว่าข้อความต่างที่โพสต์เนี่ยบางครั้งไปเจอนะ

มันตรงกับใจกับเหตุการณ์ที่เจ้าตัวเจอมาพอดี
รู้สึกว่ามันตรงใจโดนใจก็เลยเอามาโพสต์ค่ะ
เพื่อระบายความรู้สึกอัดอั้นใจก็เท่านั้นเองค่ะ
ไม่ได้มีเจตนาจะต่อว่าหรือว่าทำให้ใครไม่สบายใจเลย
ถ้าหากทำให้ใครรู้สึกไม่ดีก็ต้องขออภัยมณฑินีด้วยนะจ๊ะแม่จ๋า
พร้อมขอบคุณแฟนคลับทุกคนเลยค่ะ เราแบกภาระอะไรหลายๆอย่างแล้วก็ เราดูแลหลายคนปัญหามันก็เลยเยอะเหมือนเรามันโดนตอนนั้นอะตีก็โพสต์ไปเลยแล้วเพื่อให้มันได้ระบายออกแค่นั้นเองขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะครับ
ขอโทษที่ทำให้เป็นห่วงด้วย โถโถโถพ่อจ๊ะแม่จ๋าก็เป็นห่วงนะคุณผู้ชมค่ะ
ส่วนนักร้องหนุ่มร่วมค่ายน้องอิสอิสรพงศ์ค่ะ
คนนี้เนี่ยไม่ได้โพสต์ดราม่าตัดเพราะใดนะคะ
แต่ออกมาโพสต์เตือนแฟนคลับให้ระมัดระวังกันนิดนึง
หลังจากเจ้าตัวนะคะดูกมือดีค่ะ
ทำเพจปลอมขึ้นมาแอบอ้างว่าเป็นนักร้องหนุ่ม
ทักไปคุยกับเหล่าแฟนคลับของหนุ่มอิสนะคะ
แถมยังใช้คำพูดคำจาที่แบบว่ามันไม่สุภาพมันหยาบคาย
ทำเอานักร้องหนุ่มร้อนใจเลย
กลัวว่าเหล่าแฟนคลับนะคะจะโดนหลอกเงินจนเกิดความเสียหายจ้า
รีบออกมาโพสต์เตือนนะคะพร้อมกับบอกผ่านบันเทิงไทยรัฐมาด้วยอีกว่า
หากมือดีที่มือไม่ดีเลยนะเห็นข่าวนี้นะคะ
หรือเห็นโพสต์ที่เจ้าตัวนั้นได้โพสต์เตือนไป
ให้รีบหยุดการกระทำซะเดี๋ยวนี้เลยจ้า
ก็อยากให้หยุดทำเถอะครับ
เพื่อเพื่อที่ คุณจะไม่ได้คุณจะไม่เดือดร้อนด้วยแล้วก็ศิลปินจะได้ไม่เดือดร้อนด้วยครับ
ฝากบอกทุกคนครับว่าตอนนี้อิดเล่นอยู่เพจเดียวนะครับ
ก็คืออิดอิสรพงษ์แกรมมี่โกลด์ครับ
เพจเดียวจริงๆครับไม่มี สองสาม เพจอะไรเลย
ผู้ติดตามก็จะเป็นยอดประมาณแสนเจ็ดตอนนี้ครับ
ที่เป็นเพจจริงนะครับก็ฝากไปด้วยครับผม

สังเกตยอด follow เอาเนาะยอด follow เยอะๆ

อย่าไปตามอะไรที่มันไม่ใช่ของจริงนะเดี๋ยวจะโดนหลอกเอานะคุณผู้ชมนะ